สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์

มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกนาที
ที่เด็กนักเรียนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสาม
เพื่อจะไปโรงเรียนแล้วก็พุ่งชนหญิงสาวคนหนึ่ง
กำลังเดินข้ามถนนจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนเด็กนักเรียนทั้งสามคนก็บาดเจ็บเช่นกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกนาทีที่รถจักรยานยนต์
พุ่งชนหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเดินข้ามถนน
ไปกับพื้น หลังเกิดเหตุพลเมืองดีเข้าช่วยประคองนางสาวภัทรชัดฉัดอินอายุ สามสิบ ปี ที่ถูกชนได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่บนถนนจรัญญานนท์
ตำบลบางวัวอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งพบว่ามีเลือดออกที่ศีรษะและขาซ้ายหักผิดรูป
ห่างออกไปพบนักเรียนชายสองคนและนักเรียนหญิงอีกหนึ่งคน
อายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีได้รับบาดเจ็บอยู่ริมถนน
โดยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าซูเปอร์คับสีชมพู
ที่ซ้อนกันมาสามคนอยู่ในสภาพพังเสียหายล้มอยู่
กู้ภัยจึงรีบช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนนำส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุนางสาวพัทรพรกำลังเดินข้ามถนน

ขี่รถจักรยานยนต์มาตามไหลทางด้วยความเร็ว

ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
ในพื้นที่บ้านนาน้อยตำบลหาดงิ้วอำเภอเมืองอุตรดิษฐ์
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
ล้มอยู่ข้างทางในสภาพพังเสียหาย
ตรงหลักกิโลเมตรพบศพนายวิชัยขอดคำอายุ สี่สิบห้า ปี

สภาพศพศีรษะด้านซ้ายกระแทกกับหลักกิโลเมตรยุบเข้าไปด้านใน
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปดูนาข้าวที่อยู่ระหว่างเก็บเกี่ยว

คาดว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักแหกโค้ง
แล้วพุ่งชนหลักกิโลเมตรเสียชีวิต
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์
บนถนนศรีวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี
ที่เกิดเหตุพบศพนายวิโรธสมรักอายุห้าสิบเก้าปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนอยู่กลางถนน มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
ตำรวจสอบสวนคนขับรถกระบะอิซูซูดีแม็กซ์ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถออกมาจากเลนซ้ายสุด
แล้วเลี้ยวตัดหน้ากระชันชิดเพื่อจะกลับรถ
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนจนล้มลง
แล้วล้อทับที่ศีรษะจนเสียชีวิต
ปิดท้ายด้วยกู้ภัยใช้เครื่องตัดทางงัดซากรถมิซูบิชิแลนเซอร์สีดำ
เพื่อช่วยเหลือนายสรรกรเต็มแสงสุขมณีอายุ สามสิบเก้า ปี
คนขับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถ
หลังถูกรถอีซูซูมิวเซเว่นพุ่งชน
ขณะจอดเสียอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบแปด ขาเข้ากรุงเทพ
ในพื้นที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรี
หลังจากนำตัวออกมาได้จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ซึ่งที่เกิดเหตุยังพบรถกระบะซูซูกิตีตู้ทึบสีขาว
เฉียวชนได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน
ตำรวจสอบปากคำชายอายุ หกสิบเอ็ด ปี คนขับรถอีซูซูมิวเซเว่น
ทราบว่าขณะขับรถมาตามเส้นทางดังกล่าว
จู่มีอาการวูบรู้สึกตัวอีกที
ก็พุ่งชนรถเก๋งที่จอดอยู่ริมทาง
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ฐานขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ